เราได้ยินข่าวเรื่องของสุนัข
ไปกัดไปขย่ำเด็กจนเจ็บจนตายมา
ก็หลายเรื่องหลายราวนะฮะ ใช่ค่ะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้
ต้องบอกว่าโอ้โหหนูน้อยคนนี้เนี่ย
รอดมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปด

นี่น้องกำลังอันนี้คือวิ่งเล่นล้มเองนะอ่า ตัวเล็กคนนี้เนี่ย
แล้วก็วิ่งไปอุ้มแมวจับแมวมาเล่นอยู่ในบ้าน แล้วจะวิ่งไปปิดประตูมุ้งลวด ค่ะ
นี่นะฮะ สักพักนึงกลับมานั่งเล่นกับแมวนี่วิ่งไปหาพี่เขาจะมีพี่ชายอีกคนนึง
พิษบลูสามตัว แต่น้องวิ่งปู๊ดไปนี่ แมววิ่งหนี วิ่งออกไล่ตามไป
สุดท้ายแมวตัวนั้นถูกขย่ำตายนะฮะ
แล้วตอนที่สามตัวนี้พังมุ้งลวดเข้ามาเนี่ย
ถ้าดูที่หน้าประตูบ้านดีๆนะ มันมีอีกสองสามตัวนะ มันมีอีกสองสามตัวนะเห็นไหม ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมข้างนอกยังมีอีกค่ะ
โอ้โห แล้วน้องคนนี้เนี่ย อายุหกขวบ
ยังดีที่น้องเขาหลบได้แบบหวุดหวิดอะ
ใช่คุณเขียนมาสอน ถ้าเจอพิษบลูสามตัวเข้าไปทำยังไงเนี่ย ค่ะ
เราเป็นผู้ใหญ่เรายังไม่รู้จะวิ่งหนีหรือจะหลบยังไงดีเลยอะ
แล้วตอนที่มันพังมุ้งลวดเข้ามาไม่ใช่ว่ามันจ้องที่แมวนะฮะ
อันนี้ตอนน้องเขาวิ่งเล่นอะแล้วเขาเขาไปโดนประตูเหล็กตรงนี้แล้วล้มไปเนี่ย
คือตอนที่ที่พิษบลูสามตัวเข้ามาในบ้านเนี่ย เหมือนจะวิ่งตามเด็กด้วยนะ

แต่เหมือนกับหยุดชะงักแล้วหันมามองแมว ไอ้เจ้าแมวตัวเนี้ยตัวซ้ายมือเนี่ย
ตัวที่หนึ่งเนี่ยที่เราเขียนเอาไว้เนี่ย แล้วมันวิ่งกระโดดออกหน้าต่างไปเนี่ย มันตายนะฮะ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ที่ตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นยี่สิบสองมีนาคมนะฮะโอ้โหรอดมาได้จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ
พ่อของเด็กนะฮะก็คือคุณสันตินะครับบอกว่าความจริงเนี่ยลูกชายวิ่งเล่นอยู่สองคนนะ
คนโตอายุแปดขวบคนเล็กอายุหกขวบแต่คนโตเนี่ยวิ่งพ้นกล้องวงจรปิดไปก่อน
มาเห็นเหตุการณ์นี้เนี่ยเอาภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในบ้านมาแจ้งความกับตำรวจสภเมืองกาญจนบุรีนะครับ
เพื่อให้ติดตามเจ้าของสุนัขมารับผิดชอบมาดำเนินคดี
ซึ่งคุณสันติบอกว่าเจ้าของสุนัขไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก
เป็นพระรูปหนึ่งอยู่ที่วัดเขาเทพนิมิตรวัดใกล้ใกล้บ้าน
พระรูปนี้เนี่ยเลี้ยงสุนัขเอาไว้เยอะเหลือเกิน ไปถามมาแล้ว
แต่พระปฏิเสธความรับผิดชอบพระบอกว่าสุนัขมันกัดแมวนะ
มันไม่ได้กัดเด็ก นี่ฮะ แล้วบอกว่า ทางเจ้าวาดวัดเนี่ยก็เคยเตือนพระรูปนี้ไปหลายครั้งบอก
ให้ดูแลสุนัขดีแต่ เขาไม่เชื่อฟังก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยมาจัดการให้เหลือเกินเอาฟังพ่อของเด็กหน่อยนะฮะ
ตายไปตัว พิษบูครับประมาณสี่ห้าตัวก็เข้ามา เข้ามาบุกที่บ้านเนี่ย
แล้วก็ ก็ไม่รู้ประสงค์มุ่งไปที่เด็กหรือว่า ใครครับแต่ว่ามันมันไม่ควรจะเข้ามา
ครับ ไปกัดอะไรมาครับ ก็พังประตูเข้ามาแล้วก็ก็ไปกัดแมวครับ แมวแมวแมวที่เลี้ยงไว้นะครับ
ตายไปตัวหนึ่ง ปกติที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหม ตายไปตัวหนึ่งครับ ไม่
ไม่เคยครับพอดีก็ไม่เคยเข้ามาที่บ้านเนี่ยครับไม่เคยบุกลุกเข้ามาไม่เคยพังประตู
เข้ามา เป็นหมาของของหลวงตาครับที่ที่พระที่วัดวัด ของใครครับ
ครับครับ เยอะครับเลี้ยง เลี้ยงไว้ค่อนข้างเยอะเลยครับ มีเยอะเลี้ยงไว้เยอะ
อยากจะให้หน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องครับเข้าเข้ามาควบคุมดูแลครับ
ว่า ให้ให้อยู่ในใน ในความควบคุมของเจ้าของนะครับไม่อยากจะให้ไปไปไปทำทำร้ายคนอื่นเนี่ยครับ
หรือว่าสัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้ครับที่อื่นนะครับก็ตกใจ
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปที่วัดเลยนะฮะไปหาพระเจ้าของสุนัขหน่อย
พระสนทยาชนะเลิศนี่ฮะอายุหกสิบปี หลวงตาเจ้าของสุนัขนี่
พระลูกวัดเขาเทพนิมิตรนะครับอยู่ใกล้บ้านหลังเกิดเหตุสักสองร้อยเมตร
แกพาไปดูเลยบอกเนี่ยสุนัขทั้งหมดของอัตมาเอง
ไม่ได้เป็นสิบตัวนะแค่แปดตัวเองคุณเขียนมาสอน
ก็เยอะอยู่ดีค่ะ แค่แปดตัวเป็นพิษบลูแท้สองตัว
พิษบลูผสมอีกห้าตัว สุนัขพันธ์ไทยอีกหนึ่งตัวนี่ฮะ
บอกว่าเลี้ยงเอาไว้เนี่ยโอ้ยทุกตัวเนี่ยมันไม่มีพฤติกรรมดุร้ายอะไรเลยนะ
ไม่เชื่อดูสิแต่ละตัวนี่มีชื่อด้วย
ใกล้กรงสุนัขมีทั้งไก่ทั้งนกทั้งแพะมันไม่เคยไปกัดอะไรใครเลย
นี่เห็นไหมเอาถามว่าเอาแล้ววันนั้นเข้าไปในบ้านเขาได้ยังไงไปกัดแมวเขาตายเนี่ย
คือพระสนทยาบอกว่าแม่จังหวะตอนนั้นเนี่ย
พาสุนัขไปอาบน้ำในบ่อด้านข้างวัดแล้วแมวมันวิ่งมาในวัดก่อน
สุนัขมันก็วิ่งไล่ตามตามสัญชาติยานแล้วจะให้ทำยังไง
ก็พยายามห้ามมันแล้วก็ห้ามไม่ทันมันวิ่งไปแล้วอะ
แล้วบ้านหลังนั้นอยู่ห่างจากวัดสองร้อยเมตร
แม่สุนัขมันเข้าไปก็ไม่รู้จะทำยังไงเมื่อก่อนมันไม่เคยเข้าไปเลยนะ
บ้านหลังอื่นก็ไม่เคยเข้าไป ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าพระสนธยายอมรับว่า
สุนัขมันผิดนะก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านกับเจ้าอาวาสวัดแล้ว
ตกลงเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะเอาสุนัขทั้งหมดที่เลี้ยงอยู่ที่วัดเนี่ย
กลับไปเลี้ยงที่บ้าน ที่บ้านของอัตมานี่แหละนะที่กาญจนบุรี
แต่ถ้าไม่มีใครดูแลให้หรือสุนัขเนี่ย มันยังแบบแหมหาคนดูไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวจะศึกเลย จะศึกไปเลี้ยงหมาเลย อ่านี่หรือถ้าเกิดมีใครจะเอาหมาไปเลี้ยงนี่ก็ยินดีนะ
ติดต่อกับพระสนทยาได้เลย
ถ้าในความรู้สึกเรานะ ถ้าเราปล่อยไปปุ๊บแล้วมันวิ่งปุ๊บไปบ้านเขาเลยกระตุ้งตุ้งตุ้งโดยโดยที่ไม่มีสาเหตุอื่น
ดุร้ายอะ ใช่แล้วตัวมันใหญ่อะเนอะแล้วก็เลี้ยงแบบปล่อยอะไรแบบเนี้ย คือถ้าถ้าเขาไปอย่างเงี้ยหลวงพ่อไม่อยู่หรอกเอาไม่อยู่หรอก นะต้อง ระวังให้ดี อืมมัน อันตรายกับคนอื่น